ส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิดในบ้านเราเมื่อวานก็โอเค
ใช่ จริง ศูนย์ศูนย์ เออนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ศูนย์
ผู้เสียชีวิตก็เป็นศูนย์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะพอรับฟังแล้วมันก็รู้สึกดี
แต่ว่ายังคงต้องจับตามองไปอีกสองคน
คนที่เมื่อวานี้ทางโฆษกสบคบอกว่า
เขามีการตรวจหาเชื้อแล้วผลมันอาจจะออกมา
ดังนั้นวันนี้แหละครับสำหรับวันนี้นะคุณ
ตัวเลขสองคนของเมื่อวานที่โฆษกสบคพูดถึง

ถูกต้องเพราะว่าเมื่อวานโฆษกสบคบอกว่าศูนย์วงเล็บสอง
ที่ว่าคือคนที่เดินทางกลับมาจากอียิปต์กับอินเดียนั่นเอง
เพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าถือว่าเป็นช่วงของการตรวจพิสูจน์
ผลแล้วก็รอความชัดเจนออกมา
ส่วนจะมีการแถลงว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่

เมื่อวานนะฮะก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ของบ้านเราเป็นศูนย์นะครับ
รักษาหายกลับบ้านเพิ่มเติมอีกสิบสามราย
แล้วก็อย่างที่บอกอยู่ระหว่างการรอผลยืนยัน
ซ้ำอีกสองรายนะครับ
แล้วก็ผู้ป่วยสะสมในบ้านเราทั้งหมดนะฮะยอดของเมื่อวานนะครับ

กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยสิบ ราย
รักษาอยู่โรงพยาบาล เจ็ดสิบเอ็ด ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมห้าสิบหกรายนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับ
เช้าวันนี้เลยนะครับก็เป็นพาดหัวใหญ่เลย
ปิดแล้วร้านตัดผมย่านประชาชื่นกักตัวแปดพนักงาน
แวะของลุงวัยเจ็ดสิบสองติดเชื้อ
คนตัดวันเดียวกันเสี่ยงต่ำอ่า
อันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่มีการแถลงยอดผู้ติดเชื้อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับมี สอง บุคคลที่น่าสนใจ
หนึ่งก็คือคนที่เป็นชาวต่างชาติที่กลับมาบ้านเรานะฮะ
แล้วก็มาเยี่ยมภรรยาที่ชัยภูมิแล้วก็ไปเดินห้าง

อันนี้ก็กำลังพิสูจน์อยู่ว่าติดจากชุมชนหรือไม่อย่างไรนะครับ
กับคนที่สองคือผู้ติดเชื้อเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองปี
ไปตัดผมที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งย่านประชาชื่น
ซึ่งเมื่อวานนี้กรุงเทพมนครนะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปรับตัวพนักงาน
ของร้านตัดผมแห่งนี้ที่ผู้ชายคนนี้ไปตัดผมเนี่ยนะฮะ

เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ
โดยเจ้าของร้านตัดผม ที่ผู้ป่วยไปใช้บริการ
บอกว่าส่วนตัวเขาก็ไม่ได้เครียดที่มีคนติดเชื้อมาใช้บริการที่ร้าน
คือตอนนี้ยังนะต้องบอกว่ายังไม่รู้ว่าติดเชื้อมาจากร้าน

เพราะว่าผู้สูงอายุท่านนี้คือมีที่ไปโรงพยาบาล

แล้วก็ไปตัดผมด้วยคือที่โฆษกสบคแถลงออกมา
แต่ไม่ได้ยันออกมาชัดว่าเป็นการติดเชื้อในร้านตัดผม
คือเขาก็เล่าไทม์ไลน์ให้ฟังนั่นแหละว่าเขาเดินทางไปที่ไหนบ้าง

เราก็เลยต้องไปตรวจสอบว่ามันอาจจะเป็นจุดของการแพร่ระบาดไหม
เพราะฉะนั้นร้านตัดผมแถวประชาชื่น
ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ต้องตรวจสอบ นะครับ

เจ้าหน้าที่ก็นี่แหละต้องเฝ้าระวังความปลอดภัย
ก็ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนหรืออาจจะสัมผัสใกล้ชิดทุกคน
อยู่ในขั้นตอนของการกักตัว สิบสี่ วันก่อน
เจ้าของร้านแห่งนี้ก็มั่นใจในมาตรการป้องกันของร้านเขาเหมือนกัน
แต่สิ่งที่เขาบอกเขาเครียดเหมือนกันก็คือร้านจะต้องปิดไป สิบสี่ วันนี่แหละครับทั้ง
ทั้งที่มีรายได้เข้ามาไม่ถึงสามสัปดาห์
หลังจากที่มีการผ่อนคลายผ่อนปลนสำหรับร้านตัดผม
หลังรัฐบาลเพิ่งจะปลดล็อกประเภทของกิจการเกี่ยวกับเขา
ทีนี้ครับก็มาเครียดเครียดเรื่องของรายได้หนึ่งนะ
เครียดเรื่องของสังคมรอบข้าง
กลัวว่าคนจะมองว่าร้านเขาเป็นแหล่งแพร่เชื้อ
ขณะตัวเขาเองเข้าไปเก็บของที่คอนโด
ยังเข้าไปไม่ได้เลยเขาบอกแบบนี้

คนก็กลายเป็นจับจ้องมองเขาว่าเป็นผู้ติดเชื้อไปแล้วหรือเปล่า
ทั้งที่เขายังอยู่ในขั้นตอนของการถูกกักตัวอยู่เลยนะครับ

ภายหลังจากชายที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตัดผมเสร็จ
ผู้ชายคนนั้นก็ยังไปรับประทานอาหารต่อ
ที่ร้านติ่มซำในย่านเดียวกันนะครับ

ก็พบว่าทางร้านขึ้นป้ายปิดให้บริการชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วันแล้ว
ก็มีเจ้าหน้าที่ของกรทมนำเอกสารมาให้กับพนักงานในร้าน
แล้วก็รับตัวเข้าไปดูแลเข้าไปเฝ้าระวัง สิบสี่ วัน

เขาก็จะไปตามไทม์ไลน์เลยนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทีมสอบสวนโรค
ก็ไปร้านตัดผมหลายร้านด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ให้คำแนะนำต่างนะคะ
ก็ไปตามไทม์ไลน์แหละว่าผู้สูงอายุรายนี้เนี่ย
ไปที่ไหนทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็เมื่อวานี้มีประเด็นที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
เพราะว่ามีการประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคชุดใหญ่
นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมเลยนะครับ
แล้วก็รับฟังเรื่องของข้อรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคง

จนกระทั่งที่ประชุมก็ไม่ได้ปฏิเสธ
เกี่ยวกับเรื่องของข้อเสนอของสมช.
สมชเสนอให้สบคต่ออายุพระราชกำหนดฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
คือตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ไม่มีเสียงคัดค้านจากที่ประชุมของสบคชุดใหญ่นี้
ดังนั้นหลังจากนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของคอรมอลแล้วนะ
เพราะว่าผลจากที่ประชุมเมื่อวานนี้ก็จะเข้าสู่คอรมอลในสัปดาห์หน้า
แล้วถ้ามันออกมาชัดเจนอย่างไรนะครับ
ก็คงมีการประกาศหลังจากที่คอรมอพิจารณาเรียบร้อยแล้ว
คือนายกรัฐมนตรีกับเลขาธิการสมชก็เน้นย้ำว่า
การที่จะต่อพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือน
ก็ยึดเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก
ใช่คือไม่ได้ยึดโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนั่นเอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันจะรองรับการผ่อนคลายในเฟสที่สาม
เฟสที่สี่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกิจการและก็กิจกรรมที่มีความเสี่ยง

ใช่ค่ะสีส้มสีแดงจะเพิ่มขึ้นมา
ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะคงพรกรฉุกเฉินเอาไว้
แต่เรื่องของเวลาเคอร์ฟิลล์
อันนี้เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่า
เวลาเคอร์ฟิลล์มันจะมีการลดลงไหม
ก็บอกว่ามันจะลดมาเป็นเที่ยงคืนถึงตีสามไหม
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ส่วนวันนี้เรื่องการแถลงของสบค.
วันนี้เขาให้ทางสาธารณสุขเป็นผู้แถลง

จะได้เห็นจะได้ฟังลีลาท่าทางของผู้ช่วยสบค.
ใช่ค่ะหมอบุ๋มพันธภายงตระกูลไหม
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีมาแนะนำตัวให้สื่อมวลชนแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าหมอบุ๋มจะทำหน้าที่แทนโคศกวันเสาร์อาทิตย์
ส่วนคุณหมอทวีสินก็จะแถลงจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิม

ก็โอ้โหรับหน้าที่หนักเหมือนกันนะทุกวัน